ที่ข่าวแรกครับวันนี้เป็นความคืบหน้าของอาการคุณบรรหารศิลปะอาชา
ลุ้นกันตั้งแต่เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาเพราะว่าหายใจไม่ค่อยออก แน่นหน้าอกนะครับ ค่ะ
อาการแบบนี้เนี่ยเหมือนกับภูมิแพ้กำเริบเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนปี ห้าแปด
เมื่อคืนนี้เกิดขึ้นอีกรอบนะครับแล้วก็หามตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
ล่าสุดนี้ครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชนั้นบอกว่า
ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิดและต้องคอยให้ยาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ก็พูดถึงความคืบหน้าอาการป่วยของคุณบรรหารศิลปะอาชา
อายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วนะครับ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
คุณหมอบอกว่านายบรรหารนั้นเข้ารับการรักษาอาการโรคหอบหืด
ซึ่งเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็มีอาการกำเริบครับ
ในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาญาติก็พยายามให้ยาพ่นตามปกติ
แต่ว่าอาการนั้นไม่ดีขึ้นมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเพิ่มขึ้น
ตัดสินใจครับนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
เนื่องจากว่าแพทย์นั้นยังต้องให้ยาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะยาเพื่อที่จะเข้าไปขยายหลอดลม
และสามารถให้ออกซิเจนเข้าไปได้
ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
คุณหมอบอกว่ายังอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ
และเนื่องจากว่ายังคงให้ยาหลายตัวอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ไม่สามารถจะประเมินได้ว่าจะรู้สึกตัว

เพราะว่าตอนนี้ก็ยังคงต้องให้ยาอยู่
ดังนั้นวิธีการที่ทำได้ตอนนี้คือ
และบรรยากาศในวันนี้ตลอดทั้งวัน
ทางครอบครัวนำโดยคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชา
พร้อมกับลูกชายลูกสาวและแกนนำของพรรคก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนติดตาม
อาการอย่างใกล้ชิด โดยก่อนที่คุณหญิงแจ่มใสและครอบครัวจะเดินทางกลับครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็สังเกตเห็นนะครับ คุณกัญจนาศิลปะอาชาลูกสาว
ใกล้ชิดกันกับคุณบรรหารมากที่สุดคนหนึ่งเนี่ย
กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ด้วยความเป็นห่วงคุณพ่อนั่นเองครับ
ก็เป็นกำลังใจให้หายวันหายคืนนะครับสำหรับคุณบรรหารศิลปอาชานะครับ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ติดตามอาการของคุณบรรหารอย่างใกล้ชิด
จะมีการรายงานให้ทราบในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ